อีกสักหนึ่งความเชื่อเป็นเรื่องของการไล่ผีปอบ
เราก็น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแต่ไอ้ที่เคยเห็นจริงเราก็ไม่รู้หรอกหน้าตาเป็นยังไง
งั้นไปดูพิธีกรรมนี้กันหน่อยครับ
อาการอย่างนี้เลยอะ นี่นี่นี่ตอนเนี้ยเนี่ยไล่รำร่ายรำแบบนี้
เออ สักพักเอ้ยตกใจ เป็นไง

แล้วก็มีกรีดร้องอีกต่างหากอาการแปลกครับคุณผู้ชมครับ
แล้วที่เห็นเหมือนอยู่ด้านหลังเนี่ยนะที่กำลังทำพิธีเนี่ย
เขาบอกว่าเป็นพ่อหมอค่ะเป็นพ่อหมอด้านคุณสัยแห่งหนึ่งในจังหวัดร้อยเอ็ด
กำลังทำพิธีให้กับสาวใหญ่ท่านนี้ที่มีอาการประหลาด
เขาว่ากันว่าเธอแลบลิ้นปลิ้นตาร้องโหยหวนไม่เป็นตัวของตัวเอง

ชาวบ้านเชื่อเธอถูกปอบผีฟ้าเข้าสิง
ก็เลยนำตัวเธอมาหาพ่อหมอให้ปัดเป่าผีตนนี้ออกจากร่างเธอ

พอหมอ เห็นท่าไม่ดีก็เลยท่องคาถาแล้วพ่นน้ำมนต์ใส่ ปูด

หญิงคนนี้ร้องร้องกรี๊ดใหญ่เลยแล้วก็นี่เอามือบีบคอตัวเองด้วย

โอ้โหแล้วแต่อย่างนี้ผ่านไปสักพักกับพิธีกรรมนี้เนี่ย
เธอนะมีอาการเหมือนกับว่าสำลัก

คือพ่อหมอเขาให้ดื่มน้ำมนต์

เธอมีอาการ สงสัยดื่มเร็วไป

แต่อย่างนี้เมื่อดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยเธอบอกว่าเธอทุกข์ทรมาน
หลังจากนั้นอาการดีขึ้นเฉยเลย

เออเอาทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องของความเชื่อมาเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ไม่ใช่ว่าจะต้องคิดอย่างนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า

พิธีกรรมแปลกอย่างนี้เราก็มีให้ได้ดูกันนะนะ